ช่วงกลางวันแบบนี้พูดถึงเมนูอาหาร
ครับ อะเมื่อวานที่กลายมาเป็นประเด็นร้อนเหลือเกินนะคุณสืบสกุล
เมนูไก่หลุม ของ หม่อมถนัดแดกเขาบอกเป็น
เมนูพิลึกกึกกือและที่สำคัญมันเป็นการทรมานไก่ด้วย

ไก่ไปฝังในหลุมหยอดน้ำกะทิ
ให้เนื้อมันหอมกะทิแล้วค่อยเอามันมากินอะไรอย่างนี้นะฮะ

เลยเขาใช้คำนี้เลยเมนูไก่หลุม

ทีนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการก่อนคุณผู้ชม
เขาก็จะบอกวิธีการเลยเอาขุดหลุมก่อน
หลังจากนั้นนำไก่เป็นเนี่ยที่มันยังกระตักกระตักอยู่เนี่ย
เอาใส่ไปในหลุมฝังแล้วโผล่มาแต่คอ

ง่ายแล้วฮะฝังทั้งเป็นแบบนี้ ใช่
แล้วระหว่างฝังเนี่ยนะไม่ได้ให้มันกินข้าวไม่ได้ให้มันกินน้ำ
ปล่อยให้มันตากแดดอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วก็หยอดกะทิเข้าไปหยอดใส่ปากให้มันกินแต่กะทิ
หยอดไปแบบนี้สักสองสัปดาห์

คือพอขุดออกมาเนี่ยไก่มันยังไม่ตายหรอก
แต่ว่าขนมันจะเปลี่ยนสีแล้วมันจะร่วงหมดเลย

มันจะชุ่มแบบน้ำกะทิแล้วก็มีความแบบเป็นน้ำกะทิ
เป็นมันของกะทิเยิ้มออกมาเลย
นะครับแล้วก็หม่อมถนัดแดก
เขาก็บอกว่าเมนูนี้เคยได้ยินมานานแล้ว
สมัยเด็กบางคนก็บอกว่า
ก็ไม่ได้ทำให้อร่อยขึ้นมากไปกว่าวิธีการหมักอะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับ ใช่ค่ะ

เขาก็มาแนะนำเมนูแบบนี้
โอ้โหมันกลายเป็นประเด็นเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่เขาเป็นเพจที่ทำรายการเกี่ยวกับพวกการหาอาหารตามธรรมชาติ

โอ้โหกลายเป็นกระแสร้อนเลยแหละ

มันไม่ได้ทำให้ไก่อร่อยขึ้นมากไปกว่าการที่

แต่ไอ้เมนูนี้มันเป็นการทำเกินเลย
จากคำว่าเพื่อการดำรงชีวิต
คนถ้าเกิดเป็นมนุษย์ควรจะมีเมตตา
ทำไมคือฆ่ามันก็ฆ่าไปเลย
ไม่ใช่มาทรมานมันแบบนี้สองอาทิตย์

จะทำเพื่อแค่ตอบสนองกิเลสตัญหาของตัวเองงั้นเหรอ
เพราะว่าตอนที่หม่อมถนัดแดก
เขาเอาคลิปนี้มาเผยแพร่แล้วเขาเขียนบรรยายคลิปไว้
บอกว่าตำนานเมนูซาดิต
ซึ่งก็รวบรวมเมนูต่างที่ออกแนวซาดิตกับสัตว
นำเสนอในรายการเช่นการฉีดเหล้าให้วัว
ให้สลึมสลือแล้วก็เฉือนเนื้อวัวสดแล้วก็ย่างกิน

หลุมไก่กะทิก็เป็นเมนูซาดิตเช่นกัน
ใช่คุณแต่ทีนี้มันมีประเด็นเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ใช่แค่วิธีการอย่างเดียวมันมีช่วงท้ายด้วยไง
หม่อมถนัดแดกคือย่างไก่แล้วก็กินไก่
คนก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยมันคือตัวเดียวกัน
กับไก่ที่ฝังอยู่ในหลุมหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้
กรณีแบบนี้เข้าข่ายข้อหาทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
เพราะมันไม่ใช่การเลี้ยงไก่เพื่อเชื่อดกินปกติ
แต่ว่ามันเป็นการทรมานสัตว์ถ่ายคลิป
แล้วก็จะได้ผลประโยชน์เป็นพวกข่าโฆษณาจากช่อง ยูทูบ ด้วย
ทีนี้ค่ะพอมันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะ

ใช่ค่ะมีทั้งไปโพสต์แล้วก็มีคอมเมนต์

ไก่กะทิกับไก่ที่ฝังคนละตัวกัน
ไก่ที่ฝังเนี่ยฝังแค่ห้านาทีก่อนถ่ายคลิป

นำเสนอวิถีชาวบ้านสมัยก่อนว่าเขากินกันยังไง
พอลูกเพจทักท้วงมาผมก็ลบคลิปทันที
ขออภัยที่ทำให้หลายท่านไม่สบายใจ
อันนี้ตอนแรกโพสต์มาก่อนหลังจากที่เป็นประเด็น คือตอนแรกโพสต์แค่ว่าเนี่ยคลิปนี้
ลบออกไปแล้วนะครับต้องขออภัยหากทำให้หลายท่านไม่สบายใจต่อไปจะระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับอันนี้ คือโพสต์แรกและหลังจากนั้นมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลเยอะอืมค่ะ
จนล่าสุดก็หม่อมถนัดแดกเขาถึงโพสต์เมื่อกี้ไง
ว่าไก่ที่เอามากินมันไม่ใช่ไก่ตัวที่เขาเอาไปฝัง

ไก่ที่ฝังอยู่มันมีชีวิตรอดปลอดภัยของมันอยู่
ค่ะไม่ใช่แค่โพสต์อย่างเดียวนะเขาไปตอบในคอมเมนต์ด้วยค่ะ
เนี่ยดิฉันเข้าไปดูเขาบอกว่านี่มันคือการถ่ายรายการใน ยูทูบ
ทีมงานผมเนี่ยไม่มีเวลามานั่งเฝ้าไก่ฝังดินป้อนกะทิ
ละสองช้อนเป็นเวลาสองอาทิตย์หรอกครับ
ทั้งเสียเวลาแล้วก็ทรมานสัตว์
ตัวที่กินก็ไก่ย่างปกตินี่แหละครับ
รวมถึงมีคอมเมนต์บอกว่า
ไก่ตัวที่ขนร่วงมันผลัดขนตามอายุมันครับ
อากาศร้อนขนาดนี้ฝังดินกลางแดดสองอาทิตย์
ไม่รอดมาทำไก่กะทิหรอกไก่ตายก่อนแน่นอน

ตัวหนึ่งที่ถูกฝังอีกตัวหนึ่งที่ขนร่วง

แล้วก็หม่อมถนัดแดกเขาก็เผยออกมาว่า
ตัวนี้มันยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่
ก็ถือว่ามันเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมาแล้ว

มีการประสานสนรัฐพร้าวแล้วก็สพแม่แฝกสันทรายเชียงใหม่
คือเขาบอกว่าหลังจากที่มีการแจ้งความที่สนราชพร้าว
ให้ติดตามตัวหม่อมถนัดแดกมาสอบถาม
เหตุสงสัยว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการประสานกับทางพันธุ์ตำรวจเอกสุธีจำปา
ซึ่งเป็นผู้กำกับสพแม่แฝกเชียงใหม่
แจ้งความเพิ่มกับเจ้าของเฟซ
รวมถึงผู้จัดทำเมนูไก่หลุม
พร้อมกับพวกที่สพแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
จะได้ติดตามตัวมาสอบสวนเหตุการณ์ก่อน
แล้วก็หลังถ่ายคลิปเมนูซาดิตในรายการ
แต่เอาจริงนะหม่อมถนัดแดกเขาก็บอก
เขาก็บอกว่าผมอาจจะปากไม่ดีแต่ผมก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะ
รวมถึงให้กำลังใจเจ้าของฟาร์มไก่
บอกว่าบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ให้กำลังใจคุณผู้ชม
บอกว่ากำลังจะไปหาเจ้าของฟาร์มไก่
ให้ไปตามหาเจ้าไก่ในคลิปเนี่ย
แล้วก็จะถ่ายภาพถ่ายคลิปมาให้ได้ดูต่อ

ใช่ค่ะทีนี้คลิปนี้เขาก็โพสต์ล่าสุดนะ
เขาเอาไก่สองตัวที่ใช้ในการถ่ายทำ
อันนี้เลยคุณผู้ชมมาโชว์ให้เห็นว่านี่เห็นไหม

ส่วนไอ้ที่ผมกินเนี่ยมันเป็นไก่ที่ซื้อมาจากตลาดเท่านั้นเอง
เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงช่วงนี้หน่อยค่ะ
ขนมานะครับ ไก่ตัวที่เรา ที่ฝังดินไว้เขาแล้วนะครับ

ขนมาแล้วครับนี่มามาแล้วครับ
ที่เรามาทำนะครับ ซื้อตลาดมาทำกินนะครับ
ไอ้ที่เราถ่ายคลิปครับ เราเราไม่ได้เอามาทำกินครับ

ยืนยันว่าสองตัวยังอยู่ดีมีสุขอยู่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะบอกว่า
การถ่ายคลิปเนี่ยมันเป็นการถ่ายเพื่อให้เห็นว่าเมนูไอ้ไก่หลุมไก่กะทิ
มันเป็นวิถีชาวบ้านในการทำอาหารที่มีมายาวนานแล้ว
แล้วหม่อมถนัดแดกก็บอกว่าผมก็รู้สึกไม่สบายใจนะ

เดี๋ยวจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นบทเรียนในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ